นายกครับมันมีภาพแปลกเหมือนกันพี่ปุ้ยพี่เบิร์ตนะ
ปกติเราไม่ค่อยได้เห็นไอ้ลูกยางนาโอ๊ยโปรยปลายลงมาเหมือนเป็นฝนเลย
คุณผู้ชมไปดูหน่อยถ้าคนที่อยู่แถวนั้นนะเจอแบบนี้
ขี่มอเตอร์ไซค์มาโอ้โห มอเตอร์ไซค์ไม่ต้องพูดถึง

โอ้ลูกยางนาจำนวนมากเลยฮะ
มันเกิดจากพายุฤดูร้อนครับมันก็จะมีลมพายุเข้ามา
ตอนนั้นลองนึกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์นะ
ขี่มาเนี่ยเสี่ยงเลยจะได้รับบาดเจ็บ

การปล่อยให้ลูกยางนามันปลิวแบบนี้
มันเป็นวิธีขยายพันธุ์ของต้นไม้ชนิดนี้นั่นเองครับ

หวุดหวิดเลยคุณผู้ชมประมาณ
สองวิอะ ขับช้ากว่านั้นสองวิ ต้นไม้ที่มันลงมาต้น
เบอร์เลอร์เลยนะ ประมาณหนึ่งคนโอบเกือบทับเข้าไปแล้วครับ
โอ้เฉียดจริงจริง เจ้าของรถกระบะวิ่งหน้าตาตื่นมาเลย
เห็นไหมกระบะคันสีขาวนั่นน่ะรีบมาดูรถตัวเองเลย
แล้วก็รีบขึ้นรถขับถอยออกมาครับ เฮ้ยอันนี้ก็
เฉียดไปนิดเดียว เออ รีบถอยออกมาเพราะกลัวว่าเอ้ยเดี๋ยว
มีต้นอื่นลงมาอีกหรือเปล่า ภาพนี้เนี่ย เพจเฮียขับ
รถเอามาโพสต์แล้วก็บอกว่าใช้แต้มบุญบุญกรรมที่ทำมา

แต่เขาไม่ได้บอกนะครับว่ามันเกิดขึ้นที่ไหน

ไม่มีความเสียหายไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ

เจอลมกระโชกแรงแบบนี้ก็อันตรายเหมือนกัน
ตอนนี้เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ ใช่แล้วก็ความ